เปิดบ้านเช็คดวงกับประเด็นสุดแซ่บ

ขนลุก ที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือเดือนนี้
ปิดท้ายด้วยแม่บ้านพารวยกับธุรกิจเริ่มสายไหม
จาก ห้า บาท สิบ บาทนะคะ ต่อยอดไปเป็น แปดสิบ บาท ฮะ
เท่ากับว่ารายได้เนี่ยจะอยู่ที่วันละ

บาท
แม่บ้านประจันบาน